มีอีกหนึ่งความคืบหน้ามาให้ติดตามกันนะฮะ

แต่พอพ่อรู้ข่าวพ่อไปช่วยเคลียร์

สามคนรุมทำร้ายพ่อจนบาดเจ็บสาหัสถูกมีดฟันหัวเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่าย
เพราะถือว่าร่วมใจกันสมัครใจในการวิวาสแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
แต่ว่าฝั่งของคู่กรณีนั้นโดนหนักหน่อยสามข้อหาเลยนะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่นายอุทิศอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกวัยรุ่นสามคนในหมู่บ้านทำร้าย
โดยการใช้มีดฟันศีรษะทำร้ายร่างกายกลางถนน
อยู่ที่ตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น

แต่ว่านายอุทิศนั้นบาดเจ็บหนักที่สุดนะฮะ
ถูกฟันที่ศีรษะแล้วก็เย็บเป็นร้อยเข็มทีเดียว
ตำรวจสพบ้านฝางได้เรียกตัว
เยาวชนผู้ก่อเหตุมีไม่ใช่สินะวัยรุ่นผู้ก่อเหตุสามคนในฝั่งนั้นเนี่ยมาแจ้งข้อเก่าหา
ก็มีนายปิยะชินพลทรายอายุยี่สิบสามปี
นายวันเฉลิมชินพลทรายอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นายดนตรีโพปัสสาอายุยี่สิบห้าปี
เป็นผู้ก่อเหตุทั้งสามคนมารับทราบข้อกล่าวหาสามข้อหาด้วยกัน

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมายในที่สาธารณะแล้วก็ทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือตามขั้นตอนของ
กฎหมาย หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวไปเพราะว่าทั้งสามคน
ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
ในการสอบสวนนะครับและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีหลักฐานเป็นกล้อง
วงจรปิดเพียงมุมเดียวเท่านั้นที่สามารถบันทึกภาพหน้าบ้านเอาไว้
ได้แล้วก็มีเสียงบางส่วนแต่ไม่ชัดว่าใครทำอะไรได้บ้าง
มันมีคือมีประตูมีรั้วตรงนี้บังอยู่ คือก็ไม่รู้ว่าใครทำอะไร
สามคนนี้ใครเริ่มก่อนก็ไม่ทราบนะฮะ
ส่วนกล้องวงจรปิดตัวอื่นเสียทั้งหมดค่ะ

นายปิยะนายวันปิยะนะฮะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเองก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนคุณผู้ชม
นะฮะก็คือทางด้านของฝ่ายนายอุทิศเนี่ย
เป็นคนถือเสียมด้ามเสียมเข้าไปก่อน

เขาก่อนสาเหตุเนื่องจากว่าเขาเนี่ยทะเลาะกันกับลูกชายของนายอุทิศในคืนยี่สิบเก้าธันวาคม
มีงานบวชมีการแสดงหมอลำในหมู่บ้านกันมีญาติรุ่นน้องมาบอกว่าเนี่ยถูกนายกิฟต์ลูกของนายอุทิศเนี่ยทำร้ายร่างกาย
เอาก็พากันไปส่งที่บ้านก่อนเพราะกลัวถูกทำร้ายร่างกาย
เขาก็ตามมาที่บ้านต้องการให้ออกมาเคลียร์แต่ก็ไม่ยอมออกมา
ถือมีดยาวออกมาเรียกออกมาให้เคลียร์
โดยเรียกนายอุทิศคือพ่อออกมาด้วย
ก่อนที่นายปิยะเนี่ยนะ จะถูกนายอุทิศเนี่ยนะใช้ด้ามเสียมตีหัวก่อนจนล้มลงไป
แล้วก็หมดสติแต่เมื่อฟื้นคืนกลับมาก็มีการหยิบมีดที่พกมาฟันตอบโต้กันไปด้วยความโมโห
ก็จังหวะนี้ก็ชุนละมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยคุณผู้ชม
ทีนี้ทางด้านตำรวจเองพันธุ์ตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์สายสมบัติสารวัตรสอบสวนสภบ้านฝางก็บอกว่า
ได้มีการสอบสวนสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดหลายปาก
รวมทั้งในกิฟต์ลูกชายของนายอุทิศด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งในชั้นการสอบสวนก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ

เนื่องจากว่ายังคงให้การไม่ได้แล้วก็ต้องรอผลจากแพทย์ด้วย
เรื่องต้นทั้งสองฝ่ายถือว่าผิดทั้งคู่เลย
เพราะตั้งใจสมัครใจในการก่อเหตุทั้งคู่
หลังจากมีการสอบปากคำและทั้งหมดทั้งมวล
ก็จะมีการแจ้งข้อเก่าหาฝั่งของนายอุทิศด้วยกับนายกิฟต์ด้วย
ในข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นก่อนจะสรุปสำนวนส่งฟ้อง
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ